คุณผู้ชมคะเอามาเตือนภัยกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
เรื่องของการถูกหลอกมันมีทุกรูปแบบ

แล้วคือเยอะมากเลยนี่เอาอีกแล้วเราต้องมานั่งอ่านข่าวแบบนี้
คุณผู้ชมระวังนะอะไรที่มันเกินจริงเราต้องคิดเลย
เฮ้ยลงทุนแค่นี้ผลตอบแทนทำไมมันเยอะจัง

เปิดร้านทำเล็บ

แต่ผู้เสียหายที่ถูกหลอกหูศูนย์ไปสิบล้าน
ใช่คุณแล้วตอนนี้มีผู้เสียหายหลายสิบคนนะคะ
หนึ่งในผู้เสียหายก็ไปร้องทางด้านของทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะ
แล้วบอกให้ช่วยด้วยเพราะว่าเธอเนี่ยถูกเน็ตไอดอลสาวชื่อดัง
เคยออกรายการดังทีวีด้วยนะ
รายการร้องเพลงร้องกับนักร้องดังจริง
แล้วก็เอานั่นมาเป็นโปรไฟล์สร้างโปรไฟล์ตัวเองให้ดี
นี่แหละก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หลายคนหลงเชื่อนะคะ

ชื่อนางสาวกันวราพัฒน์นะคะเป็นคนที่ไปยื่นหนังสือ
ร้องต่อพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันนะคะที่กองปราบปรามนั่นแหละ
บอกว่าถูกเน็ตไอดอลสาวคนหนึ่งหลอกลงทุนค่ะ
เชิญชวนให้ไปเปิดร้านทำเล็บบอกจะได้ผลตอบแทนสูง
โอนเงินไปแล้วก็ไม่ได้เงินปันผลตามที่กล่าวอ้าง
เงินที่ลงไปก็ไม่ได้คืนด้วย
แล้วอย่างนี้แหละค่ะเขาบอกว่ามีผู้เสียหายน่าจะร่วมสามสิบคนแล้ว
สูญเงินกันไปเนี่ยมากกว่าสิบล้านบาท
โดยพฤติกรรมของเน็ตไอดอลสาวคนนี้เนี่ย
มีการเปิดเผยมานะคะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่พยายามจะสร้างโปรไฟล์ของตัวเองให้ดูดี
แล้วที่สำคัญคุณยอดคนติดตามเป็นแสน
ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้หลายคนหลงเชื่อ
เพราะว่าเคยออกรายการดังอย่างที่คุณบุ๊คบอกเมื่อสักครู่นะคะ
ตัวเธอเองถูกหลอกลงทุนให้ทำร้านทำเล็บ
ลงทุนหุ้นหุ้นละห้าหมื่นบาท

โอนเงินเข้าไปอะคุณอันนี้ลองดูสิ
เดือนแรกนะก็บอกว่าจริงจะต้องปันผลใช่ไหม

ถ้าจะบอกเลิกสัญญาเพราะว่าผู้เสียหายบอกโอ้ยอย่างนี้ไม่รอแล้ว
ทางนู้นบอกต้องรอสี่สิบวันจะคืนเงินต้นให้
สุดท้ายอ้างบอกว่าดึงคืนไม่ได้เพราะหุ้นส่วนมันเยอะ อ้าว
แล้วท้ายสุดผู้เสียหายไม่ได้รับเงินคืน
ไม่ได้คืนเลยถูกต้องค่ะอ่า
ทีนี้เขาบอกว่าคือเคยมีการเจรจากันไปแล้วด้วยนะ
จะทำสัญญาใช้เงินคืนขึ้นมาแบ่งจ่ายเป็นสามเดือน

ตัวเองเลยบอกอ้าวถ้าอย่างนี้คิดว่ายังไงก็ไม่ได้เงินคืนแล้วแน่นอน
ตัดสินใจไปแจ้งความแล้วก็ให้ทางด้านของทนายรณรงค์มาร้องกองปราบค่ะ เดี๋ยวนะพี่จะบอกว่าหกสี่หกห้าหก เอาเครดิตที่เคยออกรายการไป
สต์ในโซเชียลของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็เลยทำให้ทุกคนแบบคิดว่าเขามีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เวลาติดต่อไปเขาก็ชอบอ้างว่าเขายุ่งตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะไม่มีเวลาตอบเลยอาทิตย์นึงจะตอบหนู
มาณครั้งเดียวค่ะ ใช่แล้วก็เว้นไปสองอาทิตย์ตอบครั้งเนี่ยคือมันแบบหนูตามจนไม่รู้จะตามยังไงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ฮะผู้หญิงคนนี้กับกลุ่มของผู้หญิงคนนี้
ที่หลอกถูกหลอกให้ไปลงทุนร้านทำเล็บเนี่ยคุณ

ทนายรณรงค์บอกว่าจริงผู้เสียหายมีตั้งแต่ปีหก
ยันหกหกเลยนี่ยืนเรียงรายกันอยู่ตรงนี้เลยนะ

ปีหกสี่นะเน็ตไอดอลที่สร้างโปรไฟล์ตัวเองนะ
ไปถ่ายรูปคู่กับรถหรูถ่ายรูปคู่กับดารา
ปีหกสี่เนี่ยหลอกให้ลงทุนนะฮะ
หลอกลงทุนร้านทำเล็บเหมือนกันตอนปีหกสี่
พอปีหกห้านะมีอุบายใหม่
หลอกให้ลงทุนออมเงินจะปันผล หกเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ก็มีผู้เสียหายโอ้ยอยากจะได้เงินปันผล
ปรากฏว่าออมลงไปเยอะไม่ได้เงินคืน

หลอกให้ลงทุนร้านทำเล็บปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ต่อเดือน
สุดท้ายไม่ได้ทั้งปันผลไม่ได้ทั้งดอกไม่ได้ทั้งเงินต้น
ใช่ ศูนย์ไปหมดเลยรวมแล้วนะ
คือต้องระวังนะคุณผู้ชมคือเราต้องคิดไว้เสมอก่อนหนึ่งเลยอย่างหนึ่ง
อย่างแรกว่าใครเขามาชักชวนเราไปทำอะไร
แล้วถ้าเงินปันผลเนี่ยมันได้เร็วได้เยอะผิดปกติ

นั่นสิคือคนเราก็อยากทำมาหากินเนอะ
อยากจะลงทุนในการร้านทำเล็บอะไรเนี่ย

ถ่ายกับรถหรูถ่ายกับดาราเป็นนักร้องอะไรแบบนี้นะครับ

ใช่ค่ะระวังกันไว้หน่อยก็แล้วกันคุณผู้ชมค่ะ